นอกจากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรที่เขาก็เรียกร้องอยู่ สองสาม ข้อ
ค่ะ นะฮะหนึ่งในนั้นคือการปฏิรูปสถาบันเนี่ย
แต่ก็ต้องยอมรับว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วย
แล้วก็ได้ออกมาปกป้องสถาบันนะครับ
วันนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับดารานักแสดงชื่อดังนะครับพร้อมกับประสบกนิกรนะฮะพร้อมกับประชาชนแล้วก็กลุ่มไทยภักดีเนี่ย
วันนี้ไปรวมตัวกันนะครับเพื่อ เฝ้ารอรับเสด็จนะครับแล้วก็แสดงพลังในการปกป้องสถาบันที่สวนลุมพินีนะฮะ
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นะครับที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก
ที่สวนลุมพินีเขตปฐุมวันกรุงเทพนะครับ
เสื้อสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะครับ
ไปรวมตัวกันเพื่อเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
ในโอกาสเสด็จพระดำเนินไปทรงวางพวงมาลา
ถวายราชศักระพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
เนื่องในวันวชิราวุธครับ โดยมีกลุ่มประชาชนนะครับ
จากศูนย์ประชาชนปกป้องสถาบันมีกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน
มีกลุ่มไทยพักดีนะครับแล้วก็ประสบกรณิกรนะครับ
ที่มารวมตัวกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเราได้คุยกับ
คุณบินบรือฤทธิ์นะฮะ ที่วันนี้ก็มาด้วยนะครับ โดยบอกว่า
วันนี้มาเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ซึ่งนี่เป็นครั้งที่สี่แล้วที่ได้มาเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
โดยคุณมินบอกว่าจากนี้ไปหากไม่ติดภารกิจอะไรนะครับ
จะเดินทางไปในทุกที่ในทุกสถานที่ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ซึ่งทุกครั้งที่เห็นพระองค์รู้สึกมีความปิติอย่างยิ่ง
แล้วถือว่าเป็นที่สุดของชีวิตเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะไปทุกที่
ส่วนสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องการชุมนุมในขณะนี้นะครับ
คุณบินบอกว่าที่มีกลุ่มคนบางส่วนพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์
ตอนนี้ยังไม่สายหากคนกลุ่มนั้นจะกลับตัวกลับใจ

เลยขอฝากไปถึงกลุ่มคนที่พยายามแสดงออก
ในการจาบจ้วงสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทย

มันจะไม่สายเกินไปนะครับที่ที่จะหยุดในการกระทำแบบนี้นะครับ
ผมก็ว่าว่ามันไม่ดีนะครับมันไม่ดีสำหรับพี่น้อง
คนไทยทั้งประเทศส่วนมากเลยนะเอาว่าส่วนมากเลยนะครับ
และหลายคนที่ผมไปเนี่ยหลายหลายคนก็บอกว่าเลยว่า รู้สึกเสียใจมาก
กับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณตอนนี้ณวันนี้นะครับ ผมเอง
ก็ไม่รู้จะทำยังไง คือมีหน้าที่ก็คืออยากจะเชิญชวนพี่น้อง
ประชาชนชาวไทย ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ขณะที่นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมแก่นำกลุ่มไทยพักดีนะครับ
วันนี้ก็มารอเฝ้ารับเสด็จเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์วรงค์เนี่ยบอกว่าการเดินทางมาไม่ได้มีความเคลื่อนไหว
ทางการเมืองไม่เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับเป็นการเดินทางมา
ทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ ของประชาชนคนไทย
ที่เป็นแบบนี้มายาวนานแล้ว
พร้อมกับปฏิเสธว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยพักดี

ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะนำไปสู่การรัฐประหาร

มองว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ค่ะ

พบประชาชนเพื่อต้องการให้ข้อมูลให้ความจริง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ก็ทรงพระดำเนินเยี่ยมประชาชนค่ะ
ที่ไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนทักทายประชาชนอย่างเป็นกันเอง
โดยไม่ทรงถือพระองค์แต่อย่างใด

บางคนก็แนบพระบรมชายลักษณ์ไว้ที่หน้าอก

ด้วยความสำนึกรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระดำเนินผ่านทุกคนก็ได้ก้มกราบแนบพระบาท
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี

ราษฎรเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง
ด้วยความปราบปลื้มทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ได้เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ค่ะทีมข่าวได้คุยกับหนึ่งในประชาชนที่มาเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ
นางสาวฐานิดาแซ่ลีอายุสามสิบ

ทรงพระอักษรลงบนสมุดบันทึกของเธอ
ที่ตั้งใจเตรียมมาแสดงต่อหน้าพระพักตร์ค่ะ
เมื่อทั้งสองพระองค์พระดำเนินผ่าน
จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษร
เพื่อเป็นข้อความส่งถึงคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ

เธอได้บันทึกความทรงจำสมัยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมจัดนิทัศกาลต่าง
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระเมตตา

แรกเริ่มปากกาไม่ติด

แล้วก็ท่านก็ไปขอปากกาจากองคลักษณ์

รักชาติรักพี่น้องร่วมชาติทำเพื่อความสุขและประโยชน์ของส่วนรวม ของ เราเองจะได้รับความสุขนั้นเองความดีและความจริงไม่ตาย
ตื่นเต้นอยู่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าว่าจะได้แบบนี้